ทุกผู้ชมครับ ดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยที่นราธิวาสต้องบอกว่ามันน่ากลัวจริง

โอ้โหเราเคยเห็นข่าวหลายครั้งเรื่องที่เก็บพลุโรงงานพลุดอกไม้ไฟอะไรพวกนี้ระเบิดอะนะ

คือภาพนี้จริงเนี่ยเหมือนข่าวในต่างประเทศที่เป็นแบบข่าวที่เก็บสารเคมีระเบิดแล้วแบบบริเวณโดยรอบพังราบเป็นหน้ากลองนี่คือเหมือนแบบนั้นเลยอะ
แล้วเขาบอกว่าเทียบเท่ากับยังกับอาวุธสงครามระเบิดทิ้งระเบิดกันเลยนะ

มันเยอะมากนะฮะทุกผู้ชมครับ
พันกว่ากิโลอะ จำนวนปริมาณอะ นี่นะฮะบ้านเรือนต่างๆนะครับ ที่นราธิวาสนะครับ
นี่เป็นช่วงที่โกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกนะฮะ ยี่สิบเก้า

ชาวบ้านเสียชีวิตสิบสองศพนะครับ บ้านเรือนพังเสียหายไปเนี่ยสองร้อยเก้าสิบหลังคาเรือน
ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผย คลิปขณะที่เจ้าของโกดังซึ่งตอนนี้ยังไม่มามอบตัวนะ ได้อัดคลิป ค่ะ

ขาย หรือบอกเกี่ยวกับสินค้าที่เขา
มีอยู่นี่ดูสิฮะ มันเยอะขนาดไหนเนี่ยเห็นไหม
คำถามมันตามมามากมาย
ทั้งเรื่องการขออนุญาต ขอไหมอย่างไร
การจัดเก็บอีกความปลอดภัยอีก
หรือขอแล้วได้ตรวจสอบไหม หรือถ้าขอขอแบบไหน
แล้วมาตรวจสอบกันบ้างหรือเปล่ามันโอ้โห
มันเยอะขนาดนี้มันรอดหูรอดตาไปได้ยังไง
หรือชาวบ้านเคยแจ้งแล้วแล้วมีการตรวจสอบกันหรือเปล่า
นี่ก่อนจะระเบิดนะฮะท่านผู้ชมครับ
ฝั่งขวาคือตอนที่ระเบิดแล้วก็เป็นเศษซากนะฮะ
เหมือนก็จะคือเขาอยู่สุไงโกรกนราธิวาสอะ

เหมือนก็จะขายไปทางมาเลเซียอะไรด้วยหรือเปล่า
นะฮะ วันนี้คุณออสซี่ดนรวีนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะฮะ
ยังตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้อยู่นะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเยอะจริงนะครับ
ทั้งครอบครัวของผู้ที่สูญเสีย หรือ บ้านที่พังเสียหายต่าง
นี่เช้าวันนี้ที่โรงพยาบาลสุไงโกลกนะครับ
ครอบครัวของ คุณสมศักดิ์ชูโชธนะฮะอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
ท่านเป็นอดีตผอโรงเรียนบ้านมูโนะนะฮะในพื้นที่นั่นแหละ
แล้วก็ภรรยานะครับก็คือนางอุทัยชูโชธอายุเจ็ดสิบหกปี
เสียชีวิตพร้อมกันทั้งคู่เลยนะครับ
วันนี้ครอบครัวติดต่อมารับศพนะฮะนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณด้วย
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดชนเฉลิมเขตตำบลสุไหงโกลก
แน่นอนครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ลูกเขยของ อดีตผอสมศักดิ์นะฮะแล้วก็ภรรยาคือนางอุทัย
บอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยพ่อตากับแม่ยายอยู่กันสองคน
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันเสาร์ใช่ไหม ปกติวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ค่ะ
จะมีเด็กที่เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยมาเรียนพิเศษกับพ่อตาด้วยนะ
เพราะเป็นอดีตครูไงอดีตผอโรงเรียนจะสอนพิเศษที่บ้าน
โชคดีเหลือเกินเป็นช่วงวันหยุดยาวคุณอรัชพร
เมื่อวันเสาร์ไม่มีเด็กมาเรียน ไม่อย่างนั้นไม่อยากจะคิด ค่ะโอ้โฮ
เรื่องใหญ่กว่านี้แน่
ลูกสาวของผู้ตายเปิดแชท ที่ได้คุยกับพ่อและแม่
เป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะเกิดเหตุ
ย้อนไปคือวันศุกร์นะฮะก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันศุกร์ยี่สิบแปดกรกฎาคม
วันนั้นลูกสาวกับสามีนี่ฮะลูกสาวกับลูกเขยพาหลานไปเที่ยวทะเลนะครับ

จากนั้นยี่สิบเก้ากรกฎาคมวันเกิดเหตุตอนบ่ายสิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
นางอุทัยก็คือคุณแม่ ทักมาหาตอนบ่าย สามสิบเจ็ดนาที
ถามว่ากลับบ้านกันหรือยังกลับได้แล้วเย็นฝนจะตกเริ่มมืดมาแล้ว
ทีนี้พอสิบห้านาฬิกาสี่นาทีเนี่ยตอนนั้นมันเกิดเหตุขึ้นแล้วนะฮะ
ที่มันเกิดการระเบิดเกิดขึ้น
คนในครอบครัวก็พยายามถามไปยังไลน์ของ คุณสมศักดิ์กับคุณอุทัย
สองสามีภรรยา ว่าเออเป็นยังไงบ้าง นะ
ตอนสิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีเนี่ยเห็นไหมฮะ
ทางลูกลูกสาวเนี่ยส่งไลน์ไปหา
บอกได้ข่าวว่ามูโนะไฟไหม้หนักไหม้แถวไหนพ่อ
แต่ปรากฏว่าทั้งพ่อและแม่ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาในไลน์ของลูกเลย
ซึ่งทั้งสองท่านคงเสียชีวิตไปแล้ว
นี่ฮะลูกสาวยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านมาบอก
ว่าด้านหลังพ่อด้านหลังบ้านพ่อกับแม่เนี่ยมันเป็นโกดังเก็บดอกไม้เพลิงนะ
ชาวบ้านเคยรวมตัวกันไปร้องเรียน ขอให้เขาย้ายออกจากชุมชน

หลังจากนี้อยากให้เจ้าของโกดังออกมาแสดงความรับผิดชอบ
และอยากฝากไปถึงหน่วยงานของรัฐให้เข้มงวดกวดขัน
ในการดูแลอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงแบบนี้ด้วย
มาอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้านกับชุมชนได้ยังไง
มีครอบครัวบุคคลท่านอื่นที่สูญเสียเช่นกัน
อยากให้กลับมา รับผิดชอบเยียวยาในจุดนี้ค่ะ
ความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็คือว่ามันก็ไม่ควรมาสร้างอยู่ในที่ชุมชนอยู่แล้วนะคะ
ก็ไม่ควรจะมีอาจจะอยากจะให้ไปสร้าง
แล้วก็ ขอร้องหน่วยงานให้แบบช่วยดูแลด้วยนะคะ
เพราะมันก็ต้องเป็นเรื่องของการขออนุญาตถูกไหมคะ
วันนี้ตำรวจแล้วก็ทหารด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ

บ้านของเจ้าของโกดังพลุระเบิดเนี่ยนะฮะ
ไปเจอโอ้โหอีกเยอะเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ประทัดลูกบอลแล้วก็พลุนี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะ

ที่บ้านของเจ้าของโกดังที่ระเบิดเนี่ย

วันนี้ตรวจยึดได้สองร้อยสี่สิบสามลังกับอีกสี่สิบกระสอบ
อันนี้เมื่อวานนะเมื่อวานนะที่ตรวจมาเนี่ย

วันนี้ไปยึดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยแปดสิบกระสอบ

ทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยกิโลกรัมนะฮะ
วันนี้ได้อีกนะฮะเก้าร้อยกิโลกรัมนะ

วันรวมกันเนี่ยยึดได้น้ำหนักรวม
กรัม โอ้ถ้าระเบิด ขึ้นมาอีกนี่จะขนาดไหนแค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้วนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่าเจ้าของโกดังพลุแห่งนี้นะครับ
ติดต่อมายังตำรวจแล้วโทรมานะบอกว่าเดี๋ยวจะขอมามอบตัว
และจะให้ปากคำวันพรุ่งนี้นะ ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
สั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบเส้นทางทางธุรกิจต่างๆด้วย ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร นะ
ที่พักอาศัยจุดพักของปลายทางส่งไปที่ไหนบ้าง ซึ่งเจ้าของโกดังเนี่ย
ที่จะมาพบตำรวจพรุ่งนี้ต้องเอาหลักฐานทุกอย่างมาด้วย
หากไม่มีเอกสารขออนุญาต ในการผลิตเก็บจำหน่ายพลุประทัด
ดอกไม้ไฟอะไรต่างเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแน่
ความรุนแรงของการระเบิดที่เกิดขึ้นคาดว่า ต้องมีน้ำหนักรวมเนี่ย
มากกว่าหนึ่งพันกิโลกรัมค่ะโอ้โหอย่างไรก็ตามนะครับ
เรื่องต้นเนี่ยพบว่าเจ้าของโกดังเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการครอบครองดอกไม้เพลิงมาแล้ว
เมื่อปีห้าเก้านะฮะเจ้าหน้าที่สั่งฟ้องไปแล้ว
ส่วนการกักตุลในครั้งนี้ พบว่ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอยู่ห้ากระทรวง
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะการเชื่อมโลหะในโกดัง
ที่ไปเชื่อมกันได้ยังไง อ่ามันไม่ปลอดภัยเลยถูกไหมคะ
เพราะว่ามันมีวัตถุไวไฟอยู่นั้นเยอะแยะไปหมดเลย
โหแล้วไปเชื่อมแล้วระเบิดเกิดขึ้นมันต้องสอบสวนว่าเออมันยังไงกันนะฮะ
ผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับท่านผู้ว่าสนั่นนะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบโกดังพบว่าขออนุญาตก่อสร้างโกดัง
ในเนื้อที่ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร จดทะเบียนในชื่อร้านวิรวัฒน์พาณิชย์
มีนางสาวปียนุษย์พึ่งวิรวัตรและนายสมปองณกุล
สองสามีภรรยาเป็นเจ้าของ โดยขออนุญาตก่อสร้าง โกดัง
เปิดเป็นร้านขายสินค้าการเกษตรและของใช้ในครัวเรือน

ไม่ได้ขออนุญาตเก็บวัตถุเชื้อเพลิงพวกประทัด พลุ ดอกไม้ไฟ
ดินประสิววัตถุระเบิดอะไรพวกนี้ไม่ได้ขออนุญาตพวกนี้เลย
ซึ่งการขออนุญาตเนี่ยคือการก่อสร้างโกดัง
แล้วก็ขายสินค้าการเกษตรของใช้ในครัวเรือนเท่านั้น

โอ้โหแล้วแล้วมัน นี่ชาวบ้านเขาบอกเขาเคยแจ้งนะ

เขาเคยร้องเรียนขอให้ย้ายออกจากพื้นที่แต่แต่เรื่องมันเงียบ

ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
รองประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ
นายมงคลชัยสมอุดรพร้อมกับคณะลงพื้นที่
เพื่อไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับ
แล้วก็ไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บของผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลสุไงโกลกด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานความช่วยเหลือรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ
เรื่องการเยียวยานะฮะมีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยสาธารณภัยของสำนักนายกนะครับ
ให้ความช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตเบื้องต้นรายละห้าหมื่นบาทนะฮะ
มีเงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละสามหมื่นบาท
ถ้ามีบุตรนะฮะอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีก็จะมีให้ครอบครัวละห้าหมื่นบาท
ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสนะครับช่วยเหลือเบื้องต้นนะฮะรายละสามหมื่นบาท
ผู้บาดเจ็บทั่วไปรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
บ้านเรือนที่เสียหายนะครับจะได้รับความช่วยเหลือนะฮะ
ตามสภาพความเป็นจริงไม่เกินหลังละ สองแสนสามหมื่น บาท
แล้วก็มีค่าเครื่องอุปโภคและเครื่องใช้อื่นที่จะช่วยเหลืออีกครัวเรือนละ ห้าพัน บาทนะครับ
แล้วก็ได้ตั้งศูนย์ในการให้ความช่วยเหลือต่างมาแล้วนะครับ
มีผู้ที่บริจาคข้าวของต่างมาให้การช่วยเหลือด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ อาจารย์วันนอร์นะฮะในวันมุฮัมมัดนอมธานะครับ
ซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร แล้วก็เป็นสสในพื้นที่ด้วย
ก็ลงพื้นที่มาให้กำลังใจผู้ประสบเหตุนะครับ
พร้อมกับได้กำชับไปยังจังหวัดนะฮะให้ช่วยดูแลชาวบ้าน
เก็บดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟประทัด วัตถุต่างๆในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่ชุมชนด้วย
ต้องไปกวดขันให้เข้มงวดเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน ส่วนบิ๊กโจ๊กนะฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรบอกว่าวันที่สองสิงหาคม
จะลงพื้นที่นราธิวาสไปตรวจสำนวนคดีนี้ไปหาข้อเท็จจริงเรื่องการนำเข้าก็
พลุประทัดดอกไม้ไฟต่างในที่เกิดเหตุว่าเอาเข้ามาแบบไหน
อย่างไรถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แล้วจะไปสอบสวนหน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบ
เกี่ยวข้องต่างด้วยทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองหรือกรมพลังงาน
ว่าได้มาตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ไหม หากพบว่า มีการละเว้นละเลย
เจ้าหน้าที่ก็เข้าข่ายความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ฐาน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงาน
แต่ล่าสุดท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยโทรมาแล้ว

โทรมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมามอบตัวจะมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่